โบราณบอกว่าจิ้งจกทักยังต้องฟังใช่ไหมฮะ

บางคนวิเคราะห์ข้ามช็อตไปแล้วครับว่าถ้าสมมติว่าเพื่อไทยเนี่ย
ตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จจะเป็นคิวของภูมิใจไทย
วันนี้นักข่าวไปเจอกับคุณอนุทินครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยตะโกนถามเลยว่าพร้อมเป็นนายกไหม
เจ้าตัวตอบแบบนี้ครับ
ถ้าเป็นนายกเนี่ยต้องเรียกว่าอะไรนะฮะท่านอนุทินครับ
อย่าหา เรื่อง อย่าหา เรื่องครับ โอ้โฮค่ะ อื้อ ฮือ

บรรยากาศระหว่างที่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
กำลังเดินเข้าลิฟท์ที่อาคารรัฐสภาครับ
นักข่าวตะโกนถามไงเพราะว่าบางคนวิเคราะห์ข้ามช็อตไปแล้วว่า
ถ้าหากว่าพักอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
เป็นคิวของเพื่อไทยพักอันดับสองถ้ายังไม่สำเร็จอีก
จะเป็นคิวของพักอันดับสามคือภูมิใจไทยแล้วนะ
ก็เลยถามเลยว่าท่านพร้อมเป็นนายกไหม
และถ้าเป็นนายกจะให้ประชาชนเรียกว่าอะไรดี
คุณอนุทินยิ้มครับอย่าหาเรื่องโบกมือให้นักข่าวด้วย
ในขณะที่คุณศักดิ์สยามชิดชอบครับสสบัญชีรายชื่อ
ในฐานะเลขาธิการพักภูมิใจไทย
พูดถึงความคืบหน้ากรณีที่พักเพื่อไทย
มีการทาบทามให้เข้าร่วมรัฐบาล
โดยบอกว่ายังไม่มีการทาบทามอย่างเป็นทางการนะ
ทางพักภูมิใจไทยมีการหารือกัน
ก็ยืนยันในหลักการและท่าทีเหมือนเดิมเลย
ตั้งแต่ที่มีการแถลงไปก่อนหน้านี้แล้ว
หากจะร่วมรัฐบาลต้องไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลได้
ที่สำคัญย้ำชัดอีกครั้งว่า
ไม่สนับสนุนการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ
นอกจากนี้ครับนักข่าวเนี่ยถามถึงกระแสข่าวที่ว่า
กระทรวงคมนาคมเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการร่วมรัฐบาลด้วยไหม
คุณศักดิ์ สยามซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม นะฮะ พื่อเข้าไปใช้บริการ อัตโนมัติและมี เจ้าหน้าที่คอย อำนวย
บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการ
นักข่าวถามต่อว่าแล้วท่านยังอยากได้เก้าอี้เดิมหรือเปล่า
คุณศักดิ์สยามบอกว่ายังไม่มีความเห็นเรื่องนี้
เนื่องจากการตั้งรัฐบาลต้องพิจารณาจากองค์ประกอบของพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
เพื่อทำให้ประเทศชาติผ่านปัญหาต่างไปได้
ระหว่างนั้นครับนักข่าวของเราไม่รอช้าถามสวนกลับไปเลยครับ
ท่านครับทุกวันนี้นี่แต่งตัวรอเจ้าบ่าวมาสู่ขออยู่หรือเปล่าเนี่ย
เจ้าตัวหัวเราะแล้วตอบแบบนี้ฮะ
ไม่มีการ ได้พูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ
ยังไม่ได้มีการดำเนินการที่เป็นทางการ
ส่วนตัวอยากอยู่ที่เดิมไหมครับ?
ผมยังไม่มีความเห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลในแต่ละ สมัยนั้นเนี่ยนะครับ
ก็จะต้องพิจารณาเรื่องขององค์ประกอบของพรรคร่วมรัฐบาลนโยบายนะครับ
แล้วก็ สิ่งที่จะ สามารถดำเนินการเพื่อเป็นการที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะผ่านปัญหาต่างแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนและที่สำคัญที่สุด
คือต้อง รักษาสถาบันหลักของชาติให้ได้นะครับ
ไม่ได้แต่งตัวอะไรครับก็ปกติอยู่แล้วเราก็ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ